ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้

พรึมพรึมพรึมวนให้มันลืม

ไหม

หนูไม่ถนัดเพลงเร็ว

อะไร

เจอกันสนั่นเวที

เพราะแต่เปิดประมาณกัน

สองหมื่นซื้อจักรยานได้แล้วนะครับน้องดาว

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท

และเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องดาวร้อง

ได้

ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต

ไม่ถนัดเพลงเร็วเลย
ดนตรีมันจะหลงนิดนึง

จากเพลงของคุณตั๊กกะแตนโชลดานะครับ

แปลว่าฝุ่นตลบ ฝุ่นตลบแปลว่าอะไรนะครับ

เต้นหน้าห้านให้ฝุ่นตลบไปเลยไงง่อง ค่ะ ไงง่อง

ได้จักรยานแล้วนะตอนนี้สองหมื่น

ได้ไปวัดวัชิราลงกรแน่นอนแล้วคุณยาย

จริงๆแน่นอนอยู่แล้ว

เนี่ย

วันนี้ก็ทำไปได้
ผ่านไปแล้วสองเพลงนะครับต้องการหกหมื่นมาดูกันในคราวหน้านะครับว่าน้องดาวคนนี้จะสามารถ
ทำได้หกหมื่นไหมผมว่าน่าจะไปได้ไกลกว่านั้นนะครับ
พอดูแล้วน้องมีความสามารถแต่ว่าตื่นเต้นแค่นั้นเอง เดี๋ยวต้องมาดูโจทย์เพลงของเราเพลงต่อไปในครั้งหน้านะคะ
ว่าจะเป็นเพลงที่ดาวถนัดบ้างหรือยัง นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาสองเพลงเนี่ยยังเป็นเพลงที่ไม่ถนัดทั้งสองเพลง
นี่ขนาดไม่ถนัด แหม นะครับติดตามเชียร์น้องดาวคนนี้นะครับ
นักสู้รุนจิ๋วของเราได้ใหม่ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
จบรายการของเรานะคะอย่าเพิ่งย้ายช่องไปไหนนะคะคุณผู้ชมที่รักมีอีกรายการหนึ่งค่ะ
พิธีกรหวานมากค่ะรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชายามิตรชัยรออยู่
มีเงินล้านแจกเหมือนกันเลยนะครับ

เหลืออีกสองเพลงก็ได้ตามเป้าแล้ว
ทวดเกิดถ้าไม่มีดาวอยู่ด้วยแล้ว
ทวดเกิดจะจะโอเคไหมคะ?

ทั้งคิดถึงทั้งจะร้องไห้คนเดียวเนี่ย
บางทีเขามาอยู่กับแม่เขาคืนนึงอย่าง

ดาวอยากเจอใครมากที่สุดเลยในชีวิต

สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจเทพบาทยาโม ที่ล้านเติบโต เพราะพรแม่ย่า